คุณค่ะพูดถึงเรื่องความเชื่อกันบ้างดีกว่า

อยากจะให้ฝันว่าให้เป็นเศรษฐี
แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเป็นเศรษฐี

เราจะรวบรวมเรื่องราวความเชื่อมาให้คุณผู้ชมติดตามกันด้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูหยกปลาคู่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชื่อกันมากเขานำมาทำพิธีจนเห็น เห็นเห็นเห็นอะไรฮะ เดี๋ยวไปดู
เห็นอะไร รับรองว่าถ้าตั้งใจดูข่าวนี้เห็นแน่นอนไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลานะคะ
เขาได้มีชาวบ้านจำนวนนึง
หยกปลาคู่อายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปีแบบนี้

ซึ่งเป็นหยกตกทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณยาย

หยกปลาคู่นี้มาให้โชคให้ลาบนะคะ
ย้ำว่าอันนี้เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวบ้านจริง
เราจะไม่ลบหลู่ และก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าชาวบ้านเขาเอามาให้พ่อหมอท่านหนึ่งเนี่ยนะ ครับ ครับ
ที่มีวิชาอาคมแล้วก็มีชื่อเสียงด่งดังในย่าน
โดยเขาจะนำหมากพลูดอกไม้ทูบเทียนมาร่วมประกอบพิธีกรรมด้วย
หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำพิธีตั้งขันครู
พร้อมกับนำหยกปลาคู่มาวางบนแผ่นกระดาษขาวค่ะ

ก่อนที่จะนำแป้งหอมมาใส่บนหยกปลาคู่
ต่อจากนั้นก็จะจุดทูบจุดเทียนบูชาครูก่อน
และนี่ค่ะ โอ้ชัดเลย

หลังจากที่พ่อหมอนั่งบริกรรมคาถาเสร็จสิ้นพิธีนะคะ
โอ้โหทำไมมันชัดขนาดนี้คุณ
มันมีตัวเลขที่มันปรากฏขึ้นบนแผ่นกระดาษขาว

โอ้เห็นแว๊บเห็นแว๊บใช่ไหม
คือครั้งแรกที่ชาวบ้านเขาบอกเนี่ยเห็นเลขตัวเดียวก่อนครับ

ต่อมาพ่อหมอนำแผ่นกระดาษขาวที่รองหยกปลาคู่ขึ้นมาส่องกับแสงเทียนดูอีกที
ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น

แต่ว่าเห็นตัวเลขปรากฏขึ้นมาสามตัว
ตัวเลยนะ แต่จะเห็นชัดเลยนะน่าจะสองตัวแบบนี้คุณ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง
คล้ายเจ็ด สี่ หนึ่ง อ่าอันนี้ผมเดาเอา คล้ายๆเจ็ด และ เออคุณรู้ได้ไงอะ อ๋อแต่ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้จริงๆว่าเลขที่เขาเห็นเนี่ยเป็นเลขสามตัวที่คุณชนะพูดเลย
แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วมันเป็นเลขตัวอื่นก็อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วที่สำคัญนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ถูกต้องแล้วเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเห็นแบบนี้แล้วนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
เขาก็จะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบกันแต่ก็อยากแนะนำนะว่าถ้าเกิดว่าจะอยากจะเสี่ยงดวงอยากจะให้มีลาบลอยอะไรแบบนี้
ก็ให้ซื้อลอตเตอรี่สลา กินแบ่งรัฐบาลที่มันถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าเราเนี่ยไม่ถูกโกงแน่นอนอืมค่ะ อืม
ไปขึ้นเงินได้ถ้าถูกจริงถูกไหมแล้วก็เป็นการสนับสนุนอุดหนุนรัฐบาลด้วยรายได้ของคุณก็จะนำไปช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วย
ก็ว่ากันไปนะต้องใช้สตินะดูข่าวแบบนี้ ถ้าไม่มีสติแล้วก็ ใช่ใช้สตินะคะ ไม่เห็นเลยแหละตัวอะไรเป็นตัวอะไร
ถ้าดูแบบไม่มีสตินะสตังค์ก็ไม่มี เออ ไม่เหลือไม่เหลือ ดูได้ดูได้แต่ใช้วิจารณญาณ อันนั้นต้องคิดหน่อย